ทานอาหารกันหน่อยพาไปกินเมนูซีฟู้ดนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าซีฟู้ดถ้าเอาไปทอดแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บนะ
อร่อยเด็ดเลยค่ะอย่างร้านนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะ
ติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
ลูกค้าเคยมารอตั้งแต่สิบโมงอะ
แต่บอกลูกค้าแล้วนะว่าร้านเปิดสามโมงเดี๋ยวลูกค้ามารอสิบโมง
เยอะมากเลยนี่คือลูกค้าที่สั่งยอดเป็นพันจ้ะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเจ้าของร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากคุณแม่ครับ คุณแม่เป็นคนคิดครับ
และทีนี้แถวนี้ปลาหมึกย่างมันเยอะแล้วครับ
เขาก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นปลาหมึกทอดดูครับ
มันก็เลยได้ตามมาเป็นกุ้งแล้วก็ปลาไข่แล้วก็หอยแมงผู้จ้ะ
ถ้ารวมรุ่นแม่ด้วยสิบกว่าแล้วครับ
ที่ร้านเราจะมีกุ้งครับปลาไข่ปลาหมึกแล้วก็หอยแมงพู่ทอดครับ
ราคากุ้งเนี่ยตัวละสิบบาทปลาไข่ตัวละสิบบาท
ปลาหมึก แปดสิบ บาท หอย สิบ บาทจ้ะ
จุดเด่นของร้านเราเหรอครับอ่าน่าจะอยู่ที่ความกรอบครับ
กุ้งปลาไข่แล้วก็หอยเนี่ยของร้านเราเนี่ยจะกรอบได้

ถ้ากินที่ร้านเนี่ยจะกรอบเลยแต่ถ้าเกิดเอาไปทานที่บ้านเนี่ย
เปิดฝาไปดีกว่ามันถึงจะกรอบครับ
ทางร้านใช้ปลาหมึกอาเจนครับ

ทางร้านเราใช้ สาม ตัวโลจ้ะ
ปลาหมึกของร้านเรานี่จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดครับ
ฤดูการไหนที่มันเป็นไข่ลูกค้าก็จะได้ปลาหมึกไข่ไป
สูตรน้ำจิ้มนี่มาจากคุณแม่เลยครับ
น้ำจิ้มร้านเราจะออกสามรสเลยครับ

หวานแต่มันจะออกเปรี้ยวนำหน่อย

ที่ร้านเนี่ยเราจะมีสูตรผสมแป้งของปลาหมึกอยู่

เพราะว่าปกติแล้วปลาหมึกถ้าชุบแป้งแล้วเอาไปทอดเฉยเนี่ย

แต่ทางร้านเรามีวิธีผสมแป้งที่ชุบปลาหมึกไปแล้วทอดออกมา
มันจะกรอบได้นานกว่าปกตินิดนึง
ถล่มทลายเลยครับแพ็คกันไม่ทันเลย
ตั้งแต่มีคนรู้จักมีคนติดตามครับ
ออกมาขายสามโมงเย็นแล้วก็สี่โมงเย็นหมดครับ
อันนี้คือเร็วสุดที่เคยขายได้จ้ะ

ร้านตั้งอยู่ที่หอนาฬิกาเลี้ยวซ้ายครับ

สามารถโทรสั่งได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ

อย่าลืมแวะมาทานทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์นะคะ